มีคุณยายท่านหนึ่งเขาถูกเรียกเก็บ
ภาษีย้อนหลัง สิบเอ็ด ล้านบาท โอ้ทำธุ

ตรวจสอบมาคือคุณยายเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
ที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ได้มีธุรกิจอะไร
เป็นคนทำงานหาเช้ากินข้าม
แต่ว่าชื่อของคุณยายถูกไประบุอยู่ใน
เป็นกรรมการบริษัทแห่งหนึ่งประกอบธุรกิจรายได้ทั้งหมดกว่า สามสิบหก ล้านบาท
ผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูนี่บ้านเขา ค่ะ
นะกรรมการบริษัทนะ เอออะเนี่ย
ดูหน้าตากรรมการบริษัทที่ว่านี้ดูบ้านข้างหลังเขาสิ

นางนุ้ยพรมราชอายุห้าสิบเจ็ดปีครับเป็นชาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม

เขาถูกหมายสารฟ้องเรียกเก็บภาษีกว่า สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาท
ก็เอาไปโชว์ให้กับผู้สื่อข่าวได้ดู

เพราะว่าหมายสารภาษีอากรกลางเนี่ย
มีกรมสรรพากรเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทรุ่งรุจีซัพพายจำกัด
เป็นจำเลยที่หนึ่งและพวกรวมสองคน
และมีนางนุ้ยคนนี้เป็นจำเลยที่สอง
เอกสารระบุความผิดเกี่ยวกับภาษีเงินได้นิติบุคคล

ซึ่งบริษัทดังกล่าวประกอบธุรกิจจำหน่ายเครื่องเขียน

โดยนางนุ้ยเป็นกรรมการผู้มีอำนาจแทน
โดยได้เคยยื่นแบบพงด๕๐

ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

และมีรายได้ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม

ก็เลยถูกเรียกมาสิบเอ็ดล้านนะครับ
จากนี้บริษัทยังยื่นแจ้งเปลี่ยนที่อยู่สำนักงานอันเป็นเท็จ

และแจ้งขอยกเลิกจดทะเบียนบริษัทไป

โดยสารนัดสืบพยานไก่เกลี่ยวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ

รายได้เธอเนี่ยได้วันละ ร้อยถึงสองร้อย บาท
และยังมีภาระเลี้ยงดูสามีที่อายุมากและป่วยเป็นโรคหอบหืด
โรคเกาต์ก็เลยไม่สามารถทำงานได้

จะมีเงินทุนไปทำธุรกิจได้ยังไง

เคยนำเอาสำเนาบัตรประชาชนให้ญาติไปทำประกันนี่แหละ
แล้วก็คงถูกปลอมแปลงเอกสารก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ
ทำงานบริษัทเอาให้ป้ามันว่าจังซี่นะ แต่บ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดหยัง ถ่าย เป็นสำเนาไปเนาะ อืม อืม เขียนหนังสือเป็นบ่ อ๋อ อ่านก็บ่ได้อีก อ่า ก็บ่จักแล้ว คำถามก็แบบถ่ายเป็นสำเนาก็บ่ได้เซ็นหยัง คำยายเซ็นบ่เป็น ใจมีแต่เป๊โป้อย่างเดียว บ่ อ่านก็บ่ได้ ค่ะเขาไม่ได้ เรียน ก็น่าจะเป็นการที่ถูกแอบ
อ้างแหละนะเอาชื่อคุณยายไปทำนู่นทำนี่เป็นการเลี่ยงผสมภาษีอะไรกันไป
สำเนาบัตรประชาชนเรานี่น่ากลัวมากนะเอาไปใช้ที่ไหนนี่ต้องระวังมากเลย
อย่าไปให้ใครเด็ดขาดคุณผู้ชม ทางด้านของนายทองม้วนกุลจูประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งเพื่อนบ้านบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวก็พานางนุ้ยไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรม

ที่จังหวัดแล้วก็ยุติธรรมจังหวัด

บอกว่าไม่เคยไปลงทุนทำกิจการอะไรมาก่อนเลยอย่างแน่นอน
แต่ว่านางนุ้ยเกิดความกลัวแล้วคุณผู้ชมวิตกกังวลด้วย

เพราะว่าตอนนี้นางนุ้ยไม่มีเงินจะเดินทางไปขึ้นศาล
หรือจ้างทนายความเพื่อสู้คดีอย่างแน่นอน
เพราะว่าที่บ้านก็ฐานะก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบช่วยกันหน่อยนะคะ